คือมีทั้งความรันทศนะครับแล้วก็มีเรื่องของความน่าชื่นใจอยู่ในข่าวเดียวกัน
ผู้หญิงคนนี้ถือว่าใจบุญมากมากเลยนะไปเจอลุงแก่นะครับ
เป็นชายเล่ร่อนนอนป่วยนะครับตัวสั่นเทิมนะฮะพูดไม่ได้แล้ว
อยู่ใต้สะพานเธอหาความช่วยเหลือให้กับคุณลุงคนนี้ครับ
ลุงเป็นไงมั่งอะกินข้าวยัง

เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปตามคนก่อนไอ้จ๋าไปไหนวะเนี่ย

เดี๋ยวนะเดี๋ยวกำลังเขากำลังไปไปตามคนเดี๋ยวก่อนนะ

ดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย ไปบันได

คุณผู้ชมครับทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามเรื่องนี้จากนางสาววรรณาพรอ้นสืบสายนะครับ
เธอเป็นกู้ชีพเทศบาลเมืองท่าโขลงที่พาคุณลุงไปส่งโรงพยาบาลเล่าบอกว่า
เย็นวานนี้ได้รับแจ้งว่ามีผู้มีผู้ป่วยอยู่ใต้สะพานหลังหมู่บ้านพระปิ่นเจ็ดตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ไปเจอคุณลุงเนี่ยโอ้โหมือสั่นหายใจติดขัดนะครับ
เพราะว่าท่อที่เจาะคอหลุดออกมาฮะ
วัดความดันวัดชีพจรแล้วรีบประถมพยาบาลแล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลครับ
ส่วนผู้สื่อข่าวก็ไปต่อไปที่พักของคุณลุงใต้สะพานเนี่ย
พบว่ามีการนำไม้มาปูเป็นพื้นวางเป็นที่นอน
คุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยซอกสะพานนี่ครับนี่ตรงนี้แหละ
กางมุ้งอยู่อาศัยข้าวของเครื่องใช้ก็อยู่ในนั้น
รอปภหมู่บ้านเล่าบอกว่าลุงเป็นคนศรีสะเกดอายุเจ็ดสิบได้
อยู่ที่นี่มานานแล้วเคยทำงานก่อสร้างแล้วไม่สบายต้องเจาะคอ
แต่ไม่รู้นะว่าป่วยเป็นอะไรพูดไม่ได้ต้องใช้ภาษามือนะครับ
แต่ฟังรู้เรื่องนะ แล้วตอนนี้ก็ทำอาชีพเก็บของเก่าขายชอบดื่มเหล้า
ลูกสาวเคยมารับลุงไปอยู่ด้วยแต่มีข้อแม้ว่าเลิกเล่านะเลิกเล่านะ
แต่ลุงไม่ยอม ชาวบ้านก็สงสารเอาข้าวเอาปลามาให้นะครับ
ช่วงตุดจีนก็ลุงดื่มเหล้าติดติดกันหนักกันสามวัน
โดยไม่กินข้าวแล้วไม่สบายแขนขาไม่มีแรงแบบนี้

ไม่มีอะไรมันเพิ่งมาเป็นวันตุดจีน

อืมแล้วเป็นยังไงพอกินแล้วไม่กินข้าวแล้ว
คือมันไม่กินข้าวแล้วพอเมื่อได้วันที่สามน่ะ

กระทั่งลูกมารับเอาก็ไม่ไป
ถ้าลูกถ้าจะไปอยู่กับลูกเขาบังคับให้เลิกเล่า
ไม่ยอมไปกับเขาก็เลยอยู่อย่างนี้